คุณผู้ชมคะส่งกำลังใจช่วยครอบครัวครอบครัวหนึ่งในจังหวัดพังงาหน่อยนะคะ
เพราะว่าคนในครอบครัวเป็นชายชาราอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะหายตัวออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะนับจนถึงวันนี้สิบสองวันเข้าไปแล้วค่ะ
การตามหายังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องทุกวันแต่ว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ นางนิดดากอทรัพย์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี
น้องสาวของคนที่หายตัวไปนะคะคนที่หายตัวไปชื่อว่านายภัยบูลเอ๋งเอียงอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะ
พร้อมด้วยกลุ่มญาติญาติคนอื่นตอนนี้จุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้พบตัวนายภัยบูลในเร็ววันหลังจากที่หายตัวไปแบบปริศนานะคะ
หายออกไปจากบ้านพักบ้านพักอยู่ในสวนมังคุดค่ะ
เบื้องต้นญาติก็ไปแจ้งความแล้วที่สบสพคุระบุรี
นางสาวอันนรานพรัตน์หลานสาวแล้วก็กลุ่มญาติญาติ
ยังคงออกตามหาอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็ยังตามหาอยู่นะคะ

บริเวณบ้านนายภัยบูลแต่ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นหรือการต่อสู้ใด
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นชาวบ้าน
ค้นหาต่อปูพรมเลยนะคะตามสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันลำคลอง
คาดว่านายภัยบูลอาจจะไปแต่ไม่มีวี่แววเลยคือไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
และจากการแกะรอยโทรศัพท์มือถือพบว่ามีการโทรหาหมายเลข
และมีการโทรหาคนรับเหมาเก็บมังคุดซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบเสียง
ว่ามีการสนทนาถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่หายตัวไปแล้วสิบสองวันนะคะ
เอากำลังใจช่วยทั้งครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่ค้นหาด้วยค่ะ ครับ